มาดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่ปฐุมธานีค่ะฝั่งหนึ่งเป็นรถเก๋ง
อีกฝั่งหนึ่งเป็นรถตู้โดยสารนะคะคือเราได้ข้อมูลจากลูกชายคนขับรถตู้
เขาบอกว่ามีรถเก่งขับตามหลังมาไม่พอใจที่รถตู้โดยสารขับช้า
รถเก๋งขับมาปาดหน้าเลยแล้วก็ลงมาหาเรื่องทะเลาะกับคนขับรถตู้
ซึ่งก็คือพ่อเขาอะค่ะบอกพ่อเขาแก่แล้วอะแล้วคนขับรถเก่งต่อยเขาที่แขน
ลูกชายคนขับรถตู้ก็เลยไม่พอใจลงมาทะเลาะวิวาดกันหวิดวางมวย
แต่ว่ามีพลเมืองดีมาห้ามเอาไว้ได้ค่ะ

พ่อกูอะ อะไรอะ

เออกูดิ กูยอม

มึงต่อยพ่อกูเมื่อกี้ ไม่ต่อย

เหตุการณ์นี้หน้าห้างที่ปฐุมธานี
อย่างที่เห็นในคลิปว่ามีพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นมาห้ามเอาไว้

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อขอพูดคุยกับเจ้าของคลิป

เป็นลูกชายของคนขับรถตู้
เขาบอกว่าวันนั้นในรถตู้ไม่มีผู้โดยสารนะคะ
เขานั่งไปกับพ่อแล้วมีรถเก๋งขับตามมา
ไม่พอใจที่รถตู้ที่พ่อเขาขับเนี่ยขับช้า
รถเก๋งมาปาดหน้าเลยให้รถตู้จอด
พอจอดปุ๊บผู้ชายที่ขับรถเก๋งลงมาหาเรื่องพ่อเขาที่ขับรถตู้
โอ้โหพ่อเขาแก่แล้วเขาบอกพ่อเขาขอโทษก็แล้วอะไรก็แล้ว
แต่ผู้ชายที่ขับรถเก่งไม่ยอมต่อยเขาที่แขนพ่อเขา
เขาก็เลยโมโหทนไม่ไหวลงมาจากรถตู้
ก็เลยทะเลาะกันกับทางฝั่งผู้ชายที่ขับรถเก๋ง
ต่อยกันนะคะแต่ยังดีที่มีพลเมืองดีมาห้ามเอาไว้นะคะ
สุดท้ายฝ่ายผู้ชายที่ขับรถเก๋งเขาก็ยอมขับรถออกไป
ถามว่าได้แจ้งความอะไรกันเอาไว้ไหม
ทางฝั่งลูกชายคนขับรถตู้บอกว่าไม่ได้แจ้งความนะคะ
เพราะพ่อบอกว่าก็เสียเวลาทำมาหากินไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาล
แต่ว่าทางลูกชายเอาคลิปนี้ไปโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์
อย่าหัวร้อนเวลาใช้รถใช้ถนนนะคะ
แต่ถ้าผู้ชายทางฝั่งที่ขับรถเก่งจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะคะ
อันนี้เราได้พูดคุยกับทางลูกชายฝั่งรถตู้โดยสาร
อ่าเพราะว่าในคลิปเหมือนกับว่าจะมีเสียงเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต่อยอืม